วันนี้คณะกรรมการปปชมีรายงานว่าได้ตีตกข้อกล่าวหานางกรุณาชิดชอบ
ภรรยาของนายเนวินชิดชอบที่ใช้งบอบจบุรีรำยี่สิบล้านบาท
พาคนไปเชียร์ฟุตบอลของทีมบุรีรัมยูไนเต็ดนะครับ
โดยชี้ว่าไม่ได้เป็นการทำโดยภารการ
ขณะที่หัวหน้าพักภูมิใจไทยยืนยันรายชื่อรัฐมนตรีตามโคต้าของพัก
ว่าผ่านการตรวจสอบคุณสมบัติแล้วหลายรอบ

รายชื่อคณะรัฐมนตรีตอนนี้นิ่งแล้ว
ทั้งประวัติอาทยากรรมหรือคุณสมบัติต้องห้ามต่างๆ
ก่อนจะนำขึ้นทุนเกล้าภายในเดือนนี้
ขณะที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพักภูมิใจไทยย้ำว่า
รายชื่อรัฐมนตรีของพักที่ส่งไปแล้ว
เป็นเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่จะพิจารณา
แต่ยืนยันว่ารายชื่อไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง

โดยไม่ขอตอบกรณีนายชาดาไทเศษ
เสนอเปลี่ยนรายชื่อน้องสาวมาแทนตัวเอง
ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์

ผู้ที่ได้รับการเสนอชื่อทุกท่านก็ต้องรับรองตัวเองด้วย
เราเราไม่รู้รู้ไส้รู้พุงกับเขาทุกทุกนิ้วหรอกนะ
แต่ว่าเราก็ต้องให้เกียรติกันโดยการรับรองตัวเอง

ดังนั้นถ้าเกิดมันมีอะไรที่มันผิดแปลกไปจากนั้น
มันก็ง่ายสำหรับผม

อย่างอย่างอย่างตัวชื่อเนี่ยฮะก็คือแทนที่คุณชาดาเป็นคุณวนัญญาชัยเศรษฐ์ใช่ไหมครับ

เรื่องรายชื่อนี่ผมต้องให้ท่านนายก
ตรงนี้พูดไม่ได้นะครับ

ส่งไปลงนามส่งไปแผ่นเดียว
ไม่ได้เปลี่ยนอะไร ครั้งเดียว
นายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร
กล่าวย้ำในการจัดสัมมนาสอสอ
ขอให้สอสอทุกคนประพฤติตนเป็นตัวอย่างที่ดี
ให้ประชาชนเชื่อมั่นในองค์กรนิติบัญญัติ
ทั้งการไม่ถือเอกสิทธิ์ในทุกเรื่อง
และช่วยกันบริหารเวลาเพื่อให้งานไม่ตกค้าง
พร้อมยกตัวอย่างเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา
เกิดความขัดแย้งระหว่างสายการบินกับสส.
ที่ใช้เอกสิทธิ์ในการเดินทาง
และที่ผ่านมายังมีกรณีสอสอมาช้า

จนเกิดผลกระทบกับประชาชนที่มาใช้บริการ
ถ้าเป็นภาครัฐเขาคงไม่ทวง รถไฟนี่ไม่มาทวงเลย
แต่เอกชนเขาอยู่ได้ด้วยต้นทุน
ดังนั้นถ้าเขาไม่สามารถเรียกเงินได้
กำไรหรือต้นทุนเขาก็มีปัญหา
เขาก็เคี่ยวเข็นให้สภาทวงให้เขา

ที่สมาชิกผู้นั้นรับผิดชอบสภาไม่รับผิดชอบ

อันนี้ก็ถือโอกาสเรียนพวกเราว่าต้องระวังนะครับ

แล้ววันหนึ่งเกิดเขาเสนอท่านเป็นรัฐมนตรี
มีคนรู้ว่าท่านเป็นหนี้ค่าเครื่องบินไม่คืน
ขอเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับ
จะเป็นรัฐมนตรีได้ยังไงค่าเครื่องบินไม่เท่าไหร่ยังไม่คืนเลย
ขณะที่กรณีร้องสารรัฐธรรมนูล
วินิจฉัยคุณสมบัติสอสอที่ถือครองหุ้น

นายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่

การส่งเอกสารคำชี้แจงออกไปอีกสิบห้าวัน
จากวันที่ แปด กรกฎาคม สองพัน

เพื่อตรวจสอบเอกสารให้ละเอียดรอบครอบ

ไม่ให้สั่งระงับการปฏิบัติหน้าที่ของสอสอทั้งยี่สิบเจ็ดคน
ที่ถูกร้องถือหุ้นในกิจการสื่อมวลชน
หากสารมีมติรับคำร้องไว้พิจารณา
โดยนายธนกรวังบุญคงชนะรองโฆษกภักดิ์ระบุ
การถือครองหุ้นของหัวหน้าพักอนาคตใหม่
ต่างจากกรณีของสอสอภักดิ์พลังประชารัฐ

ก่อตั้งบริษัทในใบบริคลสนทิ
ตามระเบียบของกระทรวงพาณิชย์เท่านั้น
ปิดท้ายที่สำนักงานคณะกรรมการป้องกัน

กรณีไต่สวนนางกรุณาชิดชอบ

เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายกอบจบุรีรำ
จ่ายเงินอุดหนุนให้สมาคมกีฬาจังหวัดบุรีรำ

ในการพาประชาชนไปร่วมเชียร์สโมสรฟุตบอล

ที่เดินทางไปแข่งขันตามจังหวัดต่าง
รวมสิบหกครั้งเป็นเงินกว่ายี่สิบล้านบาท
ชี้ไม่ได้กระทำโดยภารการ
แต่มีการหารือไปยังกระทรวงมหาดไทย

ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน